กับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ
ชาวมุสลิมทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยจะเฝ้าดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันแรกของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน
ในขณะที่สภาพอากาศในประเทศไทยไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่
เพราะว่าต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนในหลายจังหวัดค่ะ
อย่างที่ภาคเหนือนะคะ จังหวัดแพร่ พิษณุโลก น่าน พิจิตร อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ สุโขทัย
ภาคอีสานจังหวัดเลย กาฬสินธุ์หนองคาย มุกดาหาร บึงกาฬ ร้อยเอ็ด หนองบัวลำพู ยโสธร อุดรธานี อำนาจเจริญ
สกลนคร นครราชสีมา นครพนม บุรีรัมย์ ชัยภูมิ สุรินทร์ ขอนแก่น ศรีสะเกษ มหาสารคาม อุบลราชธานี
ภาคตะวันออกนครนายกชลบุรี ปราจีนบุรี ระยองสระแก้ว จันทบุรี ฉะเชิงเทราตราด
ภาคกลาง นครสวรรค์ สระบุรี ลพบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล
ถ้าช่วงค่ำของวันนี้สามารถสังเกตเห็นดวงจันทร์นะคะ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของการถือศีลอด
แต่ถ้าไม่สามารถสังเกตเห็นดวงจันทร์ได้นะคะวันถือศีลอดจะเป็นวันเสาร์นี้ค่ะ
ด้านจุฬาราชมนตรีจะมีการประกาศอีกครั้ง หรือคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารผ่านช่องทางของไทยรัฐทีวีก็ได้ค่ะ
ในขณะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะที่รัฐฟลอริดายังคงเผชิญกับพายุทอร์นาโดอยู่นะคะ
พายุทอนาโดที่เห็นอยู่นี้นะคะสร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนของประชาชนนะคะ
และล่าสุดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วถึงสองศพค่ะ
ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้เข้าสู่ฤดูทอร์นาโดไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
แต่ในขณะที่ประเทศไทยของเราต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนนะคะ
คุณผู้ชมช่วงนี้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งนะคะ
แล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงรวมถึงต้นไม้ใหญ่ด้วยค่ะ
รักษาสุขภาพดื่มน้ำให้มาก
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ